วันนี้ตำรวจชุดฮานุมานและชุดสืบสวนของกองปราบ
นี่ฮะนี่คือภาพที่คุมตัวอดีตภูมิกับโจ้แล้วก็พวกรวมเจ็ดคน
เป็นกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุตอนที่เป็นตำรวจสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
ไปใช้ถุงคลุมศีรษะของผู้ต้องหาคดียาเสพติดชื่อชื่อว่านายมาวิน
สุดท้ายทำร้ายเขาจนเสียชีวิตวันนี้คุมตัวมาที่เรือนจำคลองเปรมที่กรุงเทพนะครับ
ย้ายจากเรือนจำที่กรุงที่พิษณุโลกเนี่ยเรือนจำกลางพิษณุโลกเนี่ยมาที่เรือนจำกลางคลองเปรมกรุงเทพนะครับ
ออกมาจากพิศนุโลกตั้งแต่ตีห้านะฮะแล้วก็ส่งมาถึงเรียบร้อย
นี่เจ้าหน้าที่อาวุธครบมือเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากทางผบตรเนี่ยให้โอนสำนวนคดีนี้จากสภ.เมืองนครสวรรค์ มาอยู่ในความดูแลของกองปราบปรามนะครับ
แล้วก็มีการยื่นคำร้องขอโอนการฝากขังผู้ต้องหาระหว่างการสอบสวนจากเรือนจำกลางพิษณุโลกมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพื่อความสะดวกในการสอบสวนและดำเนินคดี
แต่ตอนนี้เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครยังไม่สามารถรับผู้ต้องขังเข้าใหม่ได้นะครับ
เพราะว่าผู้ต้องขังติดเชื้อโควิดสิบเก้า แล้วยังไม่ได้ประกาศเป็นเรือนจำสีขาว
ก็เลยจำเป็นต้องนำทั้งเจ็ดคนเนี่ยไปคุมอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมก่อนตามมาตรการโควิด สิบเก้า

รถคุมตัวผู้ต้องขังของเรือนจำกลางพิศนุโลก
นำอดีตภูมิกับโจ้กับพวกมาถึงเรือนจำกลางคลองเปรมประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ออกมาตั้งแต่ตีห้าจากนั้นก็นำไปส่งด้านในเรือนจำทันทีนะครับ
ท่ามกลางการคุมเข้ม รักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวดนะฮะ
การนำผู้ต้องขังทั้งเจ็ดคนย้ายมาคุมขังที่เรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ย
มีรถยนต์ของกองปราบรามขับนำขบวนมาก่อน
มีรถควบคุมตัวผู้ต้องขังของเรือนจำกลางพิศนุโลก
แล้วก็ประกบด้วยรถตู้ของชุดฮานุมาน
มีรถตู้ชุดคุ้มกันท้ายขบวนด้วย
รถกระบะควบคุมผู้ต้องขังอีกหนึ่งคันด้วย

เรือนจำกลางคลองเปรมเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงนะครับ

แบ่งเป็นพื้นที่ภายในเรือนจำเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามไร่
ด้านนอกอีกสามร้อยสี่สิบเก้าไร่

ผู้ต้องขังที่นี่เนี่ยประมาณ แปดพัน คน
ในเรือนจำเนี่ยจะมีอาคารด้านหน้าสองชั้น
ที่มีทางเดินเชื่อมต่อไปยังอาคารด้านหลังเจ็ดชั้น
แล้วมีเรือนนอนของผู้ต้องขังเป็นตึกนอนชั้นสองอีกนะ
ที่เป็นสองชั้นรูปตัวทีนะครับ
นี่ฮะนี่คือพื้นที่ของเรือนจำนะครับ

รองอธิบดีกรมราชธรรมนายธวัชชัยชัยวัฒน์
ในฐานะโฆษกรมราชธรรมบอกว่า
หลังจากรับตัวภูมิกับโจ้กับพวกเจ็ดคนมาที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ย
อธิบดีกรมราชธรรมก็มาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ
เมื่อรับตัวเข้าเรือนจำกลางคลองเปรมแล้ว
ต้องเข้าสู่กระบวนการรับตัวในฐานะผู้ต้องขังใหม่
ที่ต้องผ่านการตรวจสุขภาพ
ผ่านการคัดกรองโรคผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วจะกักตัวในสถานที่กักกันโรคเป็นเวลายี่สิบเอ็ดวัน
ตามมาตรฐานด้านสาธารณสุขของกรมราชธรรม
แล้วก็จะแยกขังไม่ปะปนกับผู้ต้องขังคดีอื่นด้วย
นี่นะฮะนี่คือกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้ถูกโอนย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของการสอบปากคำอดีตผู้กำกับโจ้กันหน่อยนะคะ

เพราะว่าตอนที่พบตรแถลงข่าวลักษณะแบบโฟนอิน
โอ้โหตอนนั้นนี่ยืดอกทำเองทุกอย่างลูกน้องไม่เกี่ยว

รองอธิบดีอายการภาคหกอายการจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ทนายความของผู้ต้องหาเข้าไปอีกครั้งหนึ่งที่เรือนจำกลางพิศนุโลก
ไปร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคน
ปรากฏว่าอดีตภูมิกับโจ้ให้การปฏิเสธ
คำให้การเดิมทั้งหมด
อ้างบอกว่าการสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูธร

ตัวเองไม่ได้เซ็นชื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งทั้งที่ในจุดในชุดชั้นการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
การแถลงข่าวกับสื่อมวลชนยอมรับผิดตอนนั้น
ตอนที่มีการแถลงข่าว ยอมรับ ผิดคนเดียวลูกน้อง ไม่เกี่ยวเพราะตัว เองเป็น คนสั่ง นะคะให้การยังไงก็ได้ เป็นสิทธิผู้ต้องหาแต่ใน สิ่งที่ตำรวจสอ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เมื่อวานนี้คณะทำงานใช้เวลาในการสอบปากคำผู้ต้องหา
ตั้งแต่สายสักประมาณสิบโมงจนถึงมืดค่ำสักประมาณสามทุ่ม
โดยการสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยคือสอบทีละปาก
เฉพาะผู้กำกับโจ้นะคะสอบปากคำคนเดียวใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงค่ะ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมการชนะสูตรพลิกศพ
ล่อซื้อยาเสพติดจากผู้เสียชีวิตนั่นก็คือนายมาวิน
ยาเสพติดที่ค้นเจอในห้องพักของดาบโบ้หนึ่งในผู้ต้องหา
สอบหมดนะคะเกี่ยวข้องกับสี่เรื่องนี้
แต่ระหว่างการสอบปากคำค่ะอดีตผู้กำกับโจ้
สีหน้าเรียบเฉยสีหน้าปกติ
พร้อมให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่านายมาวิน
และก็ไม่ได้อ้างด้วยว่าตัวเองป่วย
เป็นผู้ป่วยไบโพล่าเพื่อต่อสู้คดีนะคะ
ที่ต้องใช้ระยะเวลานานเนี่ย เนื่องจาก สถานที่สอบสวนนะครับ
ทางเรือนจำเขามีต้องสอบสวนผ่านระบบ conference นะครับ
ก็สอบได้ทีละปาก แล้วก็ทางเมื่อวันที่ไปเนี่ย
ทีมสอบสวนเนี่ย ไปสอบทั้งสี่คดีนะครับ
ก็มีทั้ง คดีฆาตกรรมหลัก นะคดีชันสูตรนะครับ
และคดี ล่อซื้อยาเสพติดของผู้ตายนะครับ
แล้วก็คดีที่ไปตรวจค้นเจอยาเสพติดในกลุ่มในห้องพักของผู้ต้องหาบางราย

ไม่ครับก็ วันที่เจอกันสอบสวนวันแรกกับเมื่อวานนี้

ไม่มีอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมครับ

เขาก็ยืนยันปฏิเสธนะครับยังให้การปฏิเสธ
วันแรกเขาก็ให้การปฏิเสธนะครับ
แต่ก็ยอมรับข้อได้จริงว่าทำอะไรลงไปยังไงบ้างนะครับ

ปฏิเสธนี่คือปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่าใช่ไหม ใช่ครับ
ก็ว่าจะมีเจตนาทำอะไรก็ตามที่สื่อรับรู้แล้วครับไม่มีอะไร
สรุปเมื่อวานที่ไปสอบปากคำใหม่เนี่ยนะคะ
ปฏิเสธในคำให้การเดิมทั้งหมด

ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ที่เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวผ่านทางโทร
ศัพท์หลังจากที่มอบตัวที่กองบังคับการปราบปราม
สิงหาคมคลิปนี้จำได้ใช่ไหมคะ
ประมาณกว่า ยี่สิบ นาทีค่ะ เราไปแกะมาปรากฏว่า
มีคำพูดที่อดีตผู้กำกับโจ้ยอมรับผิดสำนึกผิด
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปถึงสิบสองครั้งอะค่ะ
ครั้งด้วยกันนะคะนี่เราแกะให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีคำพูดที่อดีตภูมิกับโจ้ย้ำบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาฆ่านายมาวินถึงประมาณ สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน
อ้างบอกว่าต้องการข้อมูลยาเสพติดก็คือขยายหาข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติด
ที่ทำลายชีวิตชาวจังหวัดนครสวรรค์ทำเพื่อต้องการทำงาน
ไม่มีเรื่องของเงินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง
รวมถึงยืนยันว่าไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่จนร่ำรวยมีทรัพย์สินหลายร้อยล้านบาท
สินที่ตัวเองมีมีเอกสารรองรับทุกอย่าง
และเพิ่งกระทำการแบบนี้เป็นครั้งแรก
แต่สุดท้ายค่ะ อดีตผู้กำกับโจ้กับพวกก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมีรายงานบอกว่า สิบ โมงของวันที่ หก กันยายนนี้นะคะพนักงานสอบสวนของกองปราบ
จะนำตัวอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกไปยื่นผลัดฟ้องฝากค้างต่อสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลางหลังจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาวันเดียวกัน
ก็จะมีการประชุมคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดที่กองปราบ
จากนั้นก็จะมีการนำสำนวนการสอบสวนส่งให้กับปปช.
ในวันอังคารที่เจ็ดกันยายนเพื่อพิจารณาต่อไปนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
คลิปที่ปรากฏเนี่ยมันเห็นพฤติกรรมชัดเจนเหลือเกินนะครับ
ท่านผู้ชมครับนายสมพงศ์เย็นแก้วรองอธิบดีอายการภาคหก
ประชุมร่วมกับคณะทำงานนะครับแล้วก็เรียกสอบ
นางสาวจันจิราธนพัฒน์ที่เป็นแม่ของนายมาวิน
วัย ยี่สิบสี่ ปีที่ถูกอดีตภูมิกับโจ้กับพวกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ทางนายแพทย์นัทพงศ์ตุลาพันธ์แพทย์นิติเวศ
ของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของผลชนสูตรพลิกศพนะครับ
แล้วก็ประเด็นที่ยังคาใจอยู่สำหรับครอบครัวของผู้ตาย
ทางนายสมพงศ์เนี่ยรองอธิบดีอายการภาคหกนะครับ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการสำนวนคดีชนะสูตรพลิกศพ
ยืนยันว่าตอนนี้มีข้อมูลทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
และพฤติการที่ทำให้นายมาวินเสียชีวิต

จากนี้อายการและพนักงานสอบสวน
จะรวบรวมส่งให้กับอายการจังหวัดพิจารณา
แล้วจะส่งให้ญาติผู้เสียชีวิตตรวจสอบ

หากไม่ติดใจก็จะยื่นต่อสารให้พิจารณาการ

หากสารนัดไต่สวนในสำนวนคดีชนะสูตรพลิกศพ
จะเชิญพยานทั้งหมดขึ้นเบิกความต่อสารในวันไต่สวน
แต่เดี๋ยวต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมด้วย

อ้างว่าไม่เคยเซ็นชื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ตรงนี้นะครับรองอธิบดีอายการภาคหกระบุว่า
ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะอ้างแบบใดก็ได้
แต่อายการก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐานเป็นหลัก
โดยเฉพาะคลิปวงจรปิดถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
และทางอายการให้ความมั่นใจกับแม่ของนายมาวินเลยว่า
จะทำความจริงให้ปรากฏให้ได้
มีเจตนาเนี่ย คุณเพียงแต่ความคาดการณ์แต่เราเองจะพิสูจน์

ต้องอยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐาน

วิชาชีพยืนยันมีหลักยืนยัน มีหลักยืนยัน
ตัดการวิเคราะห์ตัดศพ

ซึ่งทางท่านหมอที่ตรวจเนี่ย
สามารถให้การยืนยันได้

แม่ของนายมาวินที่ถูกกลุ่มของอดีตภูมิกับโจ้ทำร้ายจนเสียชีวิต
ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินเสียงสัมภาษณ์

พูดคุยกับทางทีมข่าวของเรา
ผ่านทางคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามคดีที่นครสวรรค์
ค่ะ วันนี้คุณแม่ของนายมาวินนะครับก็คือนางสาวจันจิราเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าหลังจากลูกชายเสียชีวิตเมื่อหกสิงหาคมเนี่ย
ภูมิกับโจ้เนี่ยมาหานะฮะ
มาแล้วมากราบที่ตักพ่อกับแม่เลย
ตอนนั้นยังเป็นภูมิกับสพมนครสวรรค์อยู่
มากราบตักพ่อกับแม่ของมาวิน

ที่ทำให้มาวินเนี่ยต้องเสียชีวิต
ตอนนั้นน่ะอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
แม่บอกว่าทำทีเป็นสอบถามลูกน้อง
หน้าพ่อกับแม่ของนายมาวิน
บอกว่าใครไปทำลูกชายเขาหรือเปล่า
แต่ลูกน้องทุกคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย

บอกไม่มีใครทำมาวินเสียชีวิต

แล้วก็ยื่นมือเข้ามาทำคดีอย่างเต็มที่

นี่แม่คิดว่าถ้าถ้าไปนี่

ถ้าคลิปออกตอนนั้นเวลาที่แม่อยู่ด้วย
แม่คงจะตายเหมือนกันแม่ แม่คิด เจ็ดคนได้มากราบแม่

แล้วก็มากอดแม่ค่ะ ที่บอกว่าจะเป็นลูกอะนะคะ

ไม่เคยเจอวันที่หกวันแรก

วันที่หกเขาก็ให้เงินไปสองหมื่นบาท

เขาดีมากแบบพูด
ดีมากเหมือนจะช่วยเหลือทุกอย่างเลย ก็ยังคิดว่าเออเจอคนดีเนอะแต่ลูกน้องก็เอาใจตลอดนะเอาใจดีมากอะ นี่ฮะคุณแม่

ภูมิกับโจ้ภูมิกับโรงพักษพเมืองนครสวรรค์นี่มากราบที่ตักพ่อมากอดแม่
บอกผมจะขอเป็นลูกได้ไหมผมจะทำให้ทุกอย่างจะดูแลทุกอย่างขอโทษแทนลูกน้องจริง
แต่พอคลิปปรากฏเนี่ยคุณแม่ของนายมาวินบอกโอ้โห มีตัวการหลักเลย
ดูจากในคลิปนี่คนกระทำเลย
แม่ของนายมาวินบอกว่าเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
มีญาติเห็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่นะครับคล้ายกับลูกชายมานั่งคล่อมอยู่ที่รถจักรยานยนต์ที่หน้าบ้าน
แม่ก็เลยเชื่อว่าลูกชายคงจะมาสื่อสารให้แม่กับคนในบ้านเนี่ยรับรู้ว่ายังคิดถึงทุกคนอยู่
วันนั้นก็เลยเอาเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ ที่มีคนเห็นว่าลูกชายมานั่งคล่อมอยู่
เนี่ยเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะทะเบียนรถเนี่ย
ปรากฏว่าซื้อไปซื้อมาเนี่ยโชคดีถูกรางวัลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ก็เหมือนว่าเขาก็ไปแห่เพราะเนี่ยรถเขาคือว่า
รถเราไปจอดที่บ้านแม่แล้วก็เหมือนตั้งขาตั้งคู่ไว้อย่างนี้ดี
โพเพแล้วลูกเขายายจะมาเปิดไฟ
เขาแงะมาเห็นเหมือนว่ามีร่างดำนั่งคล่อมรถอยู่

ที่ในบ้านจะมืดอย่างนี้ค่ะ

บ้านที่ตาคี วันไหนแม่

บอกว่าอยากจะให้ช่วยตรวจสอบขอความเป็นธรรมด้วยนะ
เพราะว่าติดใจเรื่องร่องรอยบาดแผลของลูกชายเนี่ย
เพราะว่าไปเจอว่ามีบาดแผลอยู่ที่ปากกับจมูก
มีรอยเขียวช้ำที่แก้มขวาด้วยที่คอด้วยที่มือด้านซ้ายที่
ข้อมือด้วย นี่ฮะ เรื่องนี้นะครับทาง กองปราบเนี่ยฮะที่มาดู
แลคดีนี้แล้วเนี่ยพันธุรกิจเอกอเนกเนี่ยบอกว่าได้เรียกแม่ของ
ผู้ตายเนี่ยมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วนะครับก็มาคุยกันใน
ประเด็นที่สงสัยนะครับเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยสิ้นข้อสงสัย
คือถ้ายังสงสัยอะไรตรงไหนอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบใน

แม่ผู้ตายนี่เรียกสอบในประเด็นไหนอะครับ ประเด็นที่มี
สื่อบางสำนักนำเสนอไปนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
เรียกมาเคลียร์ประเด็นตกลงมันคืออะไรเห็นจริงหรือไม่อะไรยังไงครับก็ก็ไม่เป็นไร
ก็คืออะไรที่เป็นข้อสงสัย ของสื่อมวลชนและสังคม
นะครับเราก็ต้องทำให้เคลียร์ในทุกประเด็น ว่ามันคืออะไรกัน
ต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยภาพบางอย่างที่นำเสนอหรือแชร์กันต่อไปเนี่ย
บางครั้งมันอาจจะคาดเคลื่อนกับสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งที่คุณหมอทำอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ทีนี้พาคุณผู้ชมกลับไปในท้องที่
กองบังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกนรงศักดิ์พรมทาค่ะ
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ตอนนี้ท่านเป็นรักษาราชการแทน
ท่านบอกว่าตอนนี้เตรียมพิจารณาตั้งชุดปฏิบัติการ
โรงพักเมืองนครสวรรค์ขึ้นมาใหม่
แทนชุดเดิมที่ถูกดำเนินคดี
ซึ่งจะใช้กำลังพลชุดใหม่ทั้งหมดเจ็ดนาย
และหัวหน้าชุดที่มีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสารวัตรหนึ่งนาย
พร้อมทั้งเตรียมเตรียมนะคะเตรียมปรับมาตรการขั้นตอนการปฏิบัติงาน
ของชุดจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ท่านบอกว่าจะต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
รวมถึงต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาให้ทราบตามลำดับชั้น
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะคะ
ส่วนพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
คืออย่างนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของอดีตผู้กำกับโจ้
แล้วก็ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวหรือว่าดาบโบ้
แล้วไปพบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่จำนวนหนึ่ง
แต่ประเด็นนี้ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
รองพบตรบอกว่าเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนว่า
ยาเสพติดที่เจอเป็นของกลางที่ยึดมาได้หรือไม่อย่างไร
พนักงานสอบสวนเตรียมที่จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาคือ
มียาเสพติดไว้ในครอบครองอีกหนึ่งข้อหาด้วยนะคะ
ส่วนตำรวจอีกหกนายที่เป็นชุดจับกลุ่มชุดแรก
ได้เรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานแล้วค่ะ
รับบอกว่าเป็นชุดจับกลุ่ม
แต่ได้มีการส่งมอบตัวนายมาวินกับแฟนสาว
ให้ชุดจับกลุ่มของอดีตผู้กำกับโจ้ไปขยายผลต่อ

มีชาวบ้านเขาเห็นด้วยนะฮะ ค่ะ
แต่เขาก็ไม่คิดว่าเอ้าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหตุ

ได้ย้อนกลับไปจุดที่นายมาวินนี่ฮะ
นี่คือภาพในวันที่ถูกจับนะครับ
นายมาวินผู้ตายถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดชุด ศูนย์ห้า

สพมนครสวรรค์เนี่ยไปล่อซื้อยาเสพติด
เราได้เจอกับพ่อค้าร้านขายข้าวเขาบอกเขาเห็นนะฮะเหตุการณ์ในวันนั้น
ก่อนที่ตำรวจจะมาจับนายมาวินเนี่ย
ตำรวจขับรถเก๋งสีดำมาสองคันแล้วมีรถตำรวจของ
สพเมืองนครสวรรค์มาอีกรวมสามคันด้วยกันนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยขับเข้ามาจอดรอก่อนมีตำรวจอยู่สี่ห้าคนแต่งตัวนอกเครื่องแบบ
มายืนรอแถวหน้าร้านของตัวเองนะครับ
จากนั้นผ่านไปสิบนาทีเนี่ยตำรวจทั้งหมด ได้ขึ้นรถของตัวเอง
แล้วรถกระบะของนายมาวินเนี่ยนายมาวินมากับแฟนสาวก็ขับมาจอดนะฮะ
ช่วงนั้นนี่ช่วงสองทุ่มนะครับคืนวันที่สี่สิงหาคม
คือมาจอดเนี่ยที่นายมาวินขับรถกระบะมาจอดเนี่ยห่างจากหน้าร้านของคนที่เล่าให้เราฟังแค่สามสิบเมตรนะครับ
พอรถนายมาวินมาจอดเนี่ยแล้วจอดสนิทเนี่ยตอนนั้นเขามีร้านขายของอะไรกันแถวนั้นนะฮะ
ตำรวจก็วิ่งเข้าไปไปรวบตัวนายมาวินลงมาจากรถ ตะโกนสั่งให้นอนหมอบกับพื้น
ประชาชนแถวนั้นมาเดินซื้อของมาอยู่ที่ตลาดนัดเนี่ยตกใจกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วตำรวจก็เอากุญแจมือเนี่ยมาใส่ไพ่หลังไม่ให้นายมาวินเนี่ยหลบหนี
ส่วนแฟนสาวยืนอยู่ใกล้แล้วก็ค้นรถอยู่ยี่สิบนาที
จากนั้นก็เอาตัวนายมาวินเนี่ยขึ้นรถของตำรวจแล้วก็ขับออกไป
ส่วนรถของนายมาวินมีตำรวจอีกคนนึงขึ้นไปขับแล้วก็ขับตามกันไป
คือพ่อค้าร้านขายข้าวคนนี้บอกว่าเขาก็ไม่คิดนะครับว่า
ผู้ต้องหาที่ถูกจับวันนั้นเนี่ยจะเป็นนายมาวิน
แล้วจะกลายเป็นข่าวโด่งดังในตอนนี้ว่าถูกตำรวจทำร้ายจนเสียชีวิต
ซึ่งในฐานะที่เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เขาบอกเขาไม่อยากให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ
เพราะยังไงซะตำรวจเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน
ค่ะ คุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาส
บอกว่า นอนนอนนอนอย่าขัดขืนนะ
แล้วคนทั้งนั้นก็แตกตื่นออกมา
คนรถเวียงของลื้อ คันขาวนะ
ตอนตอนที่เขาจับยาวันนั้นเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือไหมครับ
ทีนี้เราไปคุยกับทนายความส่วนตัวของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะ
ทนายความชื่อว่าโชคชัยอ่างแก้วค่ะ
คือคุณโชคชัยมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมอดีตผู้กำกับโจ้ที่เรือนจำกลาง
จังหวัดพิศนุโลกเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทนายความโชคชัยบอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้มีสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจปกติดี
แต่ก็สู้ผอมลงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะคนมีความทุกข์ใจกินข้าวได้น้อย
ขณะเดียวกันอดีตภูมิกับโจ้ยืนยันยืนยันกับคุณโชคชัยแบบนี้นะคะว่า
ไม่เคยป่วยหรือรับการรักษาโรคไบโพล่า
ส่วนที่ตำรวจเข้าตรวจค้นห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
อดีตภูมิกับโจ้เช่าไว้แล้วก็ไปพบยาประเภทคลายเครียด
ประเด็นนี้คุณโชคชัยบอกว่ายังไม่ทันได้สอบถาม
เพราะการค้นมันเกิดขึ้นภายหลังแต่ก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ทุกคนอาจจะมีความเครียดกินยาเพื่ออยากให้ตัวเองได้พักผ่อน
ได้ผ่อนคลายนะคะ ขณะที่พนักงานสอบสวนค่ะ
จะแจ้งข้อหา ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยการทรมานนั้น
นายโชคชัยก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของพนักงานสอบสวน
ที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแบบนี้นะคะ คือในทางคดีเนี่ย
ภูมิกับโจ้ก็ได้ปฏิเสธไปแล้วแล้วก็จะต่อสู้บอกว่า
เป็นการแค่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เนื่องจากอดีตผู้กำกับโจ้ยืนยันว่าสิ่งที่ทำลงไปในคลิปนั้นน่ะ
ไม่ได้มีเจตนาฆ่าผู้อื่นตายนะคะ
ส่วนการยื่นขอประกันตัวอดีตผู้กำกับโจ้ตอนนี้
คุณโชคชัยก็บอกว่ายังต้องทิ้งระยะอีกสักพักหนึ่ง
แต่ ก็ปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่น้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้มาตลอด
เพราะคดีนี้เป็นคดีดังสังคมให้ความสนใจ
ผู้ต้องหาเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ต้องหารายหนึ่งที่ยื่นขอประกันตัว
แล้วศาลเองก็มีการยกคำร้องนะคะเรื่องของการยื่นขอประกันตัว
อาจจะต้องเดี๋ยวพิจารณากันอีกทีหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังไม่มีการยื่น
เราคงมองว่าให้การสอบสวนดำเนินการไปให้เสร็จก่อนนะครับ
ถึงเวลาที่เหมาะควรแล้วก็คงจะยื่น
ในเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงข้อกล่าวหาจากเดิม
ก็ต้องแจ้งให้ผู้ต้องหาทุกคนทราบนะครับ
อันนี้ ทางภูมิกับเองก็ ก็ยืนยันมาโดยตลอดแล้ว
ว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า
ผู้กลับก็พูดนะแล้วก็บอกผมว่า
เพราะว่าถ้าเกิดผมจะสอบเค้นแล้วผมจะไปฆ่าแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
ไปคุยกับภูมิกับก็ ก็ถามประเด็นนี้นะครับว่า

ทางภูมิกับก็บอกผมไม่ผมไม่ได้ป่วยผมไม่ได้เป็น
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เรามีโอกาสคุยกับทนายโชคชัยนะคะ
กรณีที่ มีการโอนย้ายคดีเข้ามาพิจารณาในส่วนกลาง
รวมทั้งการโอนย้ายอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกมาควบคุมตัวที่เรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ย

เขาบอกว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะคะ
เพราะว่าตัวเขาเองกับทีมทนายความของผู้ต้องหารายอื่น
ก็จะได้มีความสะดวกในการเดินทางไปเยี่ยมนะคะ
ผู้ชมครับมีผู้ที่เขาเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะฮะ
รับตำแหน่งเป็นภูมิกับที่นครสวรรค์เนี่ย เป็นเมืองร้อยด่านเลยนะ
ตั้งด่านบ่อยตั้งด่านถี่เหลือเกินแต่ลักษณะ
แบบไปรีดเงินไปเรียกเงินเขาด้วยนี่หญิงสาวคนนี้เนี่ยเป็นชาวนครสวรรค์นะครับ
บอกว่าอยากจะให้ข้อมูลผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อยก็เลยขอเปิดใจกับคุณชมพู่สรันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าที่เขาบอกว่าเป็นเมืองร้อยด่านเนี่ยเธอบอกเธออยากจะบอกว่านี่คือเมืองป้อมร้างด้วยนะ
คือป้อมตำรวจป้อมจราจรเนี่ยป้อมตำรวจเนี่ยมีอยู่ทั่วเมืองแต่ไม่มีตำรวจนะ
ที่ผ่านมาเธอบอกอย่างตอนเธอทำงานอยู่มีคนสติไม่ดีเนี่ยเข้ามาที่ที่ทำงาน ก็กลัวอันตรายจะเกิดขึ้น
ก็เลยวิ่งไปที่ป้อมตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือปรากฏว่าไม่มีตำรวจแม้แต่นายเดียวนะฮะ
เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยไม่มีตำรวจมาคอยให้บริการประชาชนแต่กลับเอาเวลาไปตั้งด่านจับประชาชนเก็บเงินค่าปรับทั่วเมือง
จนยุคของอดีตภูมิกับโจ้ที่สภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองร้อยด่านกับเมืองป้อมร้าง
จริงป้อมทุกป้อมมันก็น่าจะมีตำรวจอะเผื่อเวลาเรามี
กับพวกก็ผ่านมาสัก มากกว่าสัปดาห์ละสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านกาแฟที่สพเมืองเนี่ย
เราก็เลยลองไปดูในพื้นที่หน่อยนะฮะ
ที่เขาบอกเมืองป้อมร้างเมืองร้อยด่านเนี่ยเป็นยังไง
คือป้อมก็มีนั่นแหละฮะนี่ฮะ
ป้อมบริการประชาชนป้อมตำรวจจราจรหน่วยบริการประชาชนตามจุดต่างๆนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่อาจจะเป็นช่วงเวลา ไปตรวจพื้นที่ตรงอื่นนะ
หรืออาจจะเป็นช่วงกำลังเจ้าหน้าที่ไม่พอ

ทางชาวบ้านก็เลยฝากมาเผื่อพี่ที่พื้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ช่วงนี้อาจจะกำลังวุ่นวายกันอยู่ใช่ไหมเผื่อจะไปจัดระบงระเบียบกันใหม่
แล้วก็ดูแลประชาชนเพิ่มเติมในส่วนของจุดต่างที่ประชาชนก็มองว่า
บางทีไปป้อมตรงนี้ทำไมไม่เจอเจ้าหน้าที่เลย